เดี๋ยวจะพาไปอิ่มอร่อยกับอีกหนึ่งร้าน

ใช่ค่ะคุณค่ะข้าวหมูแดงใช่ไหม
คือน้ำลายเลยล่ะตอนเห็นน่ะ เอือก
ร้านนี้จะบอกว่าเขาได้ฉายาว่า
เป็นร้านข้าวหมูแดงที่ต้องไปกินก่อนตาย

ขนาดนั้นเลยเหรอเอาไปลองกันหน่อยไปลองกันหน่อย
ร้านนี้ค่ะสีมรกฏคุณผู้ชม

ใช่ร้านนี้อยู่ที่ซอยสุกรหนึ่งอยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ

ปัจจุบันค่ะมีเฮียวัลลบแก้วศรีมรกฏ
ซึ่งเป็นรุ่นที่สองดูแลอยู่นะคะ
ที่บอกว่าต้องไปกินก่อนตายก็เพราะว่าเขามีเมนูเด็ดที่มีมายาวนาน
นั่นก็คือเมนูข้าวหมูแดงค่ะ
หมูแดงของเขานี่ใส่หมูกรอบลงไปด้วยนะ
โหเรียกว่าเสิร์ฟกันแบบทะลักทะล้นแบบนี้แล้วดูน้ำซอสลาด

ไข่ชำดูแล้วคุณแน่นมากแน่นเนืองมากสำหรับหมูแดงและหมูกรอบนี่นะคะ

แต่เคล็ดลับความอร่อยก็คือจะนำทั้งหมูแดงหมูกรอบไปย่างด้วยเตาถ่าน
มันก็เลยจะหอมกรอบแล้วก็นุ่มด้วย
ลูกค้าบอกกินจานเดียวไม่พอต้องสั่งแล้วสั่งอีก

มาเคี่ยวต้มรวมกันกับน้ำต้มกระดูกหมู
เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความหอมความหวานกลมเข้มข้นมาก

เห็นแบบนี้แล้วอยากจะทาน โอ้ยได้เลย

ทีมงานได้ยินหมดแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะปีหน้า
รอนานไปเดี๋ยวจะตายซะก่อนนะคุณ
ต้องรีบไปค่ะเพราะว่ามันพิเศษหลายอย่าง
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคา
จานธรรมดานี่แค่สี่สิบบาทเท่านั้น

พิเศษยิ่งไปกว่านั้น๑๒๐บาท
โอ้โห ร้อยยี่สิบ บาท มันดูเหมือนแพงแบบก้าวกระโดดไป
แต่ว่ามันเป็นชามใหญ่จริงแล้วก็ให้ครบเลยนะครับ
หมูแดงหมูกรอบไข่กุญเชียงแบบชิ้นโต
นี่ขนาดสั่งกลับบ้านนะหมูแดงเท่าฝ่ามือ

แต่ว่าถ้าใครอยากจะสั่งเยอะเขาก็มีขายแบบกิโลกรัมเหมือนกันเห็นไหม
มีตารางบอกเลยนะคะ

ยังมีซุปตุ๋นร้อนด้วย

ตุ๋นมะนาวดองซุปมะระกระดูกหมู
นี่มันกินคู่กันแล้วแบบโอ้โห มันแบบ ใช่ใช่ใช่

มันตัดเลี่ยนกันได้พอดีรสชาติลงตัว
แล้วร้านเนี่ยต้องบอกว่าคนแน่นทุกวันนะคะ
เดี๋ยวสั่งเลย ใส่ถุงแพ็คกันแบบนี้วันละ สี่สิบถึงหกสิบ ออเดอร์กันเลยนะคะคุณ
ไปฟังความรู้สึกของลูกค้าหน่อยดีกว่าที่มาทานร้านนี้รู้สึกยังไงอร่อยแค่ไหนคะ
มาจากรีวิวในในในเว็บไซต์อะค่ะ แล้วก็มาลองทานดูข้าวหมูแดงสูตรโบราณเป็นยังไง
มีทั้งหมูแดงหมูกรอบกุญเชียงแล้วก็ไข่ต้มมาค่ะที่
ในเว็บไซต์เขาจะว่ามีเอกลักษณ์ก็คือไข่ต้มเป็นยางมะตูมก็ประทับใจค่ะ
ถ้าเกิดว่าให้คะแนนก็ให้เต็มสิบเนาะ นี่
เต็มสิบเลยฟังเจ้าของร้านบ้างดีกว่าไหมเฮียวันลบเขาอยากจะเชิญชวนลูกค้าให้ไปชิม

อยากจะเชิญชวนว่าทางร้านเราก็มีสาขาที่สองนะครับ
ทางร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง หกโมงครึ่งครับ
ที่ร้านมีสโลแกนคือข้าวหมูแดงสีมรกตอย่าลืมมากินก่อนตายนะครับ
อย่าลืมไป
ข้าวหมูแดงสีมรกฏอย่าลืมมากินก่อนตาย
เอารีบไปเลยร้านอยู่ซอยสุกร๑
เขตสัมพันธวงศ์ใกล้กับหัวลำโพงนะคะ
โทรไปสอบถามก่อนก็ได้หมายเลขนี้
แถมที่ร้านเขาจะมีส่วนลดค่าบริการให้ด้วย
แนะนำร้านนี้ต้องไปกินก่อนตาย
อ่าไปกันได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลย
อืมน่ากินที่สุด

เดี๋ยวเขาเปิดตอน สิบโมงครึ่ง
เพราะฉะนั้นโทรไปสั่งก่อนได้ไหม ไม่ได้นะ

เย็นเดี๋ยวต้องรีบไปแน่นอนล่ะ นี่ถ้าผมสั่ง
ผมจะสั่งนี่เลยข้าวหมูแดงหมูกรอบ
แล้วก็ตามด้วยซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดอง